การโหวตนายกนอกจากเสียงของสสในซีกตรงกันข้ามแล้วเนี่ย ค่ะ
ก็มีเสียงสวด้วยเสียงสวนี่คือสองร้อยสี่สิบเก้าเสียง
ขณะนี้นะครับเพราะว่าลาออกไปหนึ่งท่าน
สวหลายท่านก็พูดถึงท่าทีเอาไว้ก่อนหน้านี้
ค่ะ บอกว่าต่อให้ไม่ใช่คุณพิธาเนี่ย อืม
ก็ไม่ยกมือให้เหมือนเดิมเพราะ
ไม่เห็นด้วยเรื่องการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ต่อให้จะบอกว่าลดลงไป ก็ไม่เชื่อว่าจะลดได้จริง
จะไม่ทำจริงในตอนหลังก็จะไม่โหวตให้
แต่มาวันนี้เนี่ยพอมันเกิดการเปลี่ยนในซี่ของเพื่อไทยก้าวไกลจริง
ก็คือเพื่อไทยขึ้นมาเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
ทางสวเหล่านี้ท่านจะว่าอย่างไร

คุณเสรีสุวรรณภานนท์หนึ่งในสมาชิกวุฒิสภาซึ่งก็จุดยืนชัดเจนมาตลอด
โหวตไม่เห็นชอบกับคุณพิทาเป็นนายกไม่เห็นด้วยเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับ
ไม่เอาก้าวไกลด้วยถ้าจะเป็นรัฐบาล
คุณเสรีบอกว่าพักก้าวไกลมีเงื่อนไขสำคัญ
ที่ทำให้นายพิธาไม่ได้คะแนนเห็นชอบเป็นนายกรัฐมนตรี
เนื่องจากมีนโยบายที่ไปกระทบกับกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
ซึ่งส่วนตัวยังยืนยันหลักการเดิม
แล้วขอบอกได้ว่าเรื่องการแก้หนึ่งหนึ่งสองไม่ใช่ข้ออ้างในการไม่โหวตให้
แต่สวเนี่ยดูจากพฤติกรรมที่ผ่านมา
หลายฝ่ายกลัวว่าก้าวไกลจะมีการกลับคำในภายหลังด้วยซ้ำ
ไม่ใช่พออยากจะได้รับเลือกให้เป็นนายกหรือเป็นรัฐบาล
ก็จะมาบอกว่าจะถอนแล้วนะจะไม่ทำแล้วนะ
แต่เดี๋ยวเกิดพอเป็นรัฐบาลไปเนี่ยบอกเดินหน้าต่อจะให้ทำยังไง
ไม่กล้าจับมือไปกับก้าวไกล
อยู่ในเงื่อนไขที่พรรคก้าวไกลมีนโยบายไปกระทบกับ

มันไม่ใช่บอกไม่ใช่อะไรก็ไปอ้างหนึ่งหนึ่งสองไม่ใช่
มันเกิดความไม่ไว้ใจ ในพฤติกรรมที่ผ่านมา
นะเพราะฉะนั้นต้องยอมรับความเป็นจริงเถอะ
ว่าในช่วงโมงนี้เวลานี้เนี่ยนะครับ
ในส่วนของพรรคก้าวไกลเองยังไม่เหมาะสมที่จะเป็นรัฐบาล
จุดยืนของสวไม่ใช่การเผาบ้านเพื่อจับหนูนะฮะ

อย่ามาเผาบ้านเพื่อไล่จับหนูไล่หนูเพียงตัวเดียวเลย
นะแต่นี่คือการเผาหนูเพื่อให้บ้านอยู่ได้มากกว่า

อ่าวันนี้มีลงเรือไปแล้วใช่ไหมอ่าลงเรือ
อันนี้ อันนี้มาเผาหนูแล้วเพราะว่าจะได้อยู่บ้านได้ มีเผาหนูมีเผาบ้านอะไรอีกนะครับ
คุณเสรีบอกว่า สิ่งที่คุณพิธาเปรียบเปลยเนี่ยไม่ตรงกับปัญหา
ตอนนี้สวไม่ได้เผาบ้านเพื่อไล่จับหนูแต่คือการเผาหนูเพื่อให้บ้านเนี่ยอยู่ได้
ทำให้สังคมเนี่ยไม่แตกแยก ไม่ถึงขั้นแบบที่ว่าโอ้โหต้องแบ่งแยกกันเป็นชนชั้นรุ่นเก่ารุ่นใหม่
เช่นบอกว่าจะไปยกเลิกการเกณฑ์ทหารจะไปลดงบประมาณกองทัพ
ถ้าคนที่จะบริหารประเทศมีแนวคิดแบบนี้ทั้งที่เรียนมาสูงมีความรู้
ต้องมีประสบการณ์ด้วยไม่ใช่ว่ามามีแนวคิดแบบนี้
เพราะฉะนั้นก้าวไกลจึงเหมาะบริหารการเมืองยุคใหม่
แต่ไม่ใช่ตอนนี้คุณเสรีบอก
ขณะเดียวกันนะครับสวอีกหนึ่งท่านคุณสมชายแสวงการนะครับ
วันนี้โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวนะครับค่ะร่ายยาวทีเดียว
หลังจากที่พักเพื่อไทยเขามีแถลงการ
เรื่องการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับ
คุณสมชายบอกว่ายินดีกับการฟอร์มทีมจัดตั้งรัฐบาลใหม่ของพักเพื่อไทย
ถือเป็นการเดินตามคันลองประชาธิปไตยที่ถูกต้อง
เลยขอเสนอผ่านไปยังพักเพื่อไทยหน่อย
ในฐานะแกนนำจัดตั้งรัฐบาลพักใหม่
ว่าควรแถลงประเด็นของพรรคร่วมรัฐบาลที่ต้องดำเนินการให้ชัดเจนอย่างน้อย

คือสิบเอ็ดข้อของคุณสมชายเนี่ยที่บอกขอให้แถลงให้ชัดเจนเนี่ยอย่างน้อยนะ
ผมไล่อ่านดูแล้วเนี่ยสรุปให้ฟังกันแล้วกันทุกผู้ชมครับ
ล้วนแต่เป็นนโยบายที่ เป็นเรื่องที่ก้าวไกลอะ

อย่างเช่นข้อหนึ่งตัวบุคคลที่มีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามที่จะเป็นนายก

คุณพิธาคดียังคั่งค้างอยู่ที่สารรัฐธรรมนูล
พักการเมืองนั้นต้องมีนโยบายสำคัญในทำให้ในการทำให้ประเทศเจริญก้าวหน้า
มีความสงบสันติสุขไม่แก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
มีนโยบายด้านการต่างประเทศที่ไม่กระทบกับความสัมพันธ์ประเทศเพื่อนบ้าน

คุณสมชายเนี่ยบอกว่าถ้าพักเพื่อไทยแกนนำจัดตั้งรัฐบาลใหม่ยังหาข้อสรุปร่วมให้ชัดเจนไม่ได้
ขอเสนอให้ทำเรื่องแจ้งต่อประธานรัฐสภา
เพื่อเลื่อนการประชุม ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ออกไปก่อน
เพื่อจะได้เกิดความรอบครอบรัดกลุ่มให้ชัดเจน
ในการให้สมาชิกรัฐสภาพิจารณาร่วมกัน
ในการทำหน้าที่โหวตให้ความเห็นชอบนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบให้ได้เสียที
คือเหมือนแนะนำเพื่อไทยจะให้เลื่อนเลื่อนวันที่จะโหวตนายกในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ออกไปก่อน
แนะนำอันดับแรกเนี่ยคือให้ไปทำให้ชัดเจนก่อนว่าคุณจะไม่มีเรื่องเหล่านี้ใช่ไหม
สิบเอ็ดข้อ ที่สวสมชายโพสต์ไป ไอ้สิบกว่าข้อเนี่ย ค่ะ
เพื่อที่จะได้เอาไปประกอบการพิจารณาตัดสินใจเผื่อเขาอภิปรายถกเถียงกันในที่ประชุมก่อนโหวตนายก
แต่ถ้าคุณยังตกลงกันไม่ได้ว่าเรื่องเหล่านี้จะเอายังไง จะมีไม่มีจะแก้ไม่แก้ ให้ขอ อืมค่ะ
ให้บอกประธานรัฐสภาเนี่ยให้เลื่อนวันโหวตไปก่อน เลื่อนไปก่อนมันจะได้รอบคอบรัดกุม
นี่ก็บอกชัดเจนมาตลอด อย่าว่าแต่หนึ่งหนึ่งสองถ้ามีก้าวไกลก็ไม่โหวตให้ อืม ค่ะ
ให้ไปอย่าขาดกันซะเลยเนี่ยแล้วถึงจะโหวตให้เนี่ยนะฮะเพราะ
พักก้าวไกลและผู้อยู่เบื้องหลังถือเป็นสิ่งที่เป็นภัยต่อความมั่นคง
ไม่ใช่เรื่องแปลกนะ เมื่อปีหกสองเนี่ยจำได้ไหม เพื่อไทยเนี่ยได้เสียงอันดับหนึ่งนะสส แต่ก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้
ดังนั้นสมการเดียวของตัวเองก็คือ ต้องไม่มีก้าวไกลเท่านั้นถึงจะโหวตให้
ก้าวไกลและเพื่อไทยไปอำเภอหรือยังไปหย่ากันหรือยัง
ยี่สิบเจ็ด นี้ยังเป็นอย่างนั้นก็ไม่โหวตอีกครับ ไม่โหวตให้ครับ ครับ
เราไม่สามารถที่จะสนับสนุนให้ คุณพิธาพรรคก้าวไกลและผู้อยู่เบื้องหลังเนี่ย
มีอำนาจบริหารประเทศได้อย่างเด็ดขาดครับ
นี่ท่าทีของสวกิติศักดิ์นะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนเรื่องที่สภา ลงมติ ว่าการเสนอชื่อคุณพิธาเป็นยติซ้ำ นะ
แล้วก็นี่แหละฮะมีหลายคนจะไปยื่นตีความ
สวกิติศักดิ์บอกว่าคนที่ไปยื่นก็สามารถทำได้
แต่ในซีกสวเองก็มีนักกฎหมายจำนวนมาก
เพราะฉะนั้นการพิจารณากฎหมายเนี่ยไม่ได้ใช้อารมณ์
สุดท้ายก็เป็นการลงมติของรัฐสภาแล้วก็จบไปแล้วในรัฐสภา
ส่วนตัวเชื่อว่าใครไปยื่นสารลำนูนก็จะไม่รับคำร้อง
ส่วนที่ศาสตราอาจารย์กิติคุณบวรศักดิ์อุวันโน
อดีตประธานกรรมธิการยกร่างรัฐธรรมนูล
ที่ทำคนแรกเลยก่อนที่จะมีอาจารย์มีชัยมาทำต่อ
เรื่องนี้ออกมาพูดว่าไม่เห็นด้วยเรื่องการลงมติของทางรัฐสภาเนี่ยนะครับ
สวกิติศักดิ์บอกว่าก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่ากฎหมายเป็นเรื่องของการตีความ

อย่างไรก็ตามสุดท้ายก็ต้องฟังแล้วก็ยึดเสียงข้างมากนะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะทีนี้เราพูดถึงสวกันเนี่ยเราก็ไปดูกันหน่อยแล้วกันค่ะ
สิบสาม เสียงสวก่อนหน้านี้จำได้ไหมคะ
ที่เคยมีการโหวตให้คุณพิธาไปรอบแรกนั่นแหละค่ะ
ไปเช็คไปซาวเสียงกันหน่อย
ว่าแต่ละท่านเนี่ยสิบสามเสียงนั้นเป็นอย่างไรณเวลานี้
เมื่อเพื่อไทยจะเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาล
ศาสตราจารย์เกียรติคุณไกรสิทธิ์ตันติสิรินค่ะ
ท่านบอกบอลนี้นะคะว่าสถานการณ์มันไม่แน่นอนสูง
แล้วก็ไม่รู้ด้วยนะว่าจะมีวาระในการเลือกนายกบรรจุอยู่ในที่ประชุมหรือไม่
ยังไม่สามารถคาดเดาอะไรได้ทั้งนั้น
ส่วนคุณฉลาวพวงมาลัยค่ะบอกว่า
เดี๋ยวต้องขอดูท่าทีก่อนนะคะของแต่ละพรรค
คุณซากีค่ะพิทักษ์คุมพลก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เคยออกมาให้สัมภาษณ์
แล้วก็บอกแบบนี้บอกว่าขอดูท่าทีของพรรคเพื่อไทยก่อนนะ

ทางด้านของสวพีรศักดิ์พอจิตค่ะบอกว่าขอรอดูเสียงสส
สสที่จะมาร่วมก่อนว่ามีใครบ้างพรรคไหน
ส่วนคุณวัญชัยสอนสิริค่ะบอกนะคะว่ายึดมั่นค่ะ
ในหลักการใครรวมเสียงข้างมากได้พร้อมที่จะโหวตให้
ก็ไม่สนหรอกนะว่าจะไปร่วมกับพักไหนบ้างค่ะ
เช่นเดียวค่ะกับอีกสองสวที่มีความคิดเห็นไปในแนวทางเดียวกับ
คุณวันชัยนะคะก็คือสวสุรเดชค่ะแล้วก็
สวอำพลอะก็บอกว่าคิดเหมือนกัน
ส่วนอีกหกท่านค่ะสวอีกหกท่านตอนนี้เรายังติดต่อไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวดูความคิดเห็นจากทาง